มาดูข่าวที่ผมเชื่อว่าสามารถเรียกน้ำตาคุณผู้ชมบางคนได้เหมือนกัน
หนุ่มตาบอดอายุยี่สิบสามปี
เป็นวันนี้พกพเนจรร้องเพลงแลกเศษเงิน
ต้องการจะหาเงินเก็บเงินค่ารถตามหาคุณแม่คุณผู้ชม
เดินทางจากนนทบุรีไปชนบุรี
คือแม่ทิ้งเขาตั้งแต่สองขวบเขาอยากเจอแม่มาก
แม้เขาจะตาบอดเขาพยายามร้องเพลงขอเงินพยายามเอาความสามารถแลกเข้าไป
เพื่อให้มีเงินไปตามหาแม่ของเขา
ไปฟังเสียงของหนุ่มคนนี้หน่อยคุณผู้ชมครับ
ก็แม่ครับตอนนี้ก็แม่ก็มารับผมหน่อยนะครับ
ผมคิดถึงแม่ผมอยากเจอแม่
มารับที่ไหนอยู่โรงพัก ที่โรงพัก

นะ

อืมเขาก็อยากเจอคุณแม่เขาก็เหงาอะนะคะเอาจริง
คือสะอื้นออกมาด้วยความคิดถึงนะครับ
หนุ่มคนนี้คือนายกิติภูมิเจริญพันธ์หนุ่มพิการตาบอดวัยยี่สิบสาม
เขาพูดต้องการฝากไปบอกถึงคุณแม่เขา
ชื่อว่านางอรไทยสุบินทิ้งเขาไปตั้งแต่สองขวบ
คุณกิติภูมิเล่าชีวิตรันทศให้ฟังว่า
แม่เนี่ยแยกทางกับพ่อตอนเขาสองขวบ
แล้วแม่เนี่ยนะมาอยู่ที่บ้านบึงที่ชนบุรี
ส่วนเขาเนี่ยแม่ทิ้งให้อยู่กับพ่อที่ที่นนทบุรี
พ่อเขาอยู่กับญาติด้วยนะฮะ

ย้ายออกจากบ้านไปและทิ้งเขาอยู่ลำพังกับญาติ
ตอนที่ที่เกิดมาตามองเห็นนะปกติตอนเกิดมาเนี่ย
แต่ต่อมาเป็นโรคต้อเงินเป็นโรคต้อหินนะฮะ

ทำให้สุดท้ายตาบอดทั้งสองข้าง
ญาติก็ไม่สนใจก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่เป็นแค่ญาติ

พยายามเก็บเงินเงินคนพิการ
พยายามจะร้องเพลงเป็นมณิพก
อย่างที่ผมบอกไปนะร้องเพลงแรกสิทธิ์เงินเนี่ย
ตามตลาดนัดต่างที่นนทบุรี
เก็บเงินค่ารถเดินทางมาตามหาแม่
เขาขึ้นรถตู้มาลงพัทยา
แล้วต่อรถโดยสารมาที่บ้านบึง
แล้วก็เข้าไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจสพบ้านบึง
ให้ตามแม่ให้ผมหน่อย
ต่อมาก็มีคนเห็นแล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก

มีการแชร์เรื่องราวนี้ออกไปอย่างกว้างขวางมาก

อรไทยสุบินอายุ สี่สิบสอง ปี

ชื่อว่านายกิติภูมิเจริญพันธ์

ไม่ได้เจอกันมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปี
ตั้งแต่สองขวบจนปัจจุบันอายุ
ถึงแม้วันนี้วันพ่อแต่เขาอยากเจอแม่

ผู้หญิงที่ชื่อว่าอรไทยสุบินอายุ
ให้ไปบอกตำรวจที่สพบ้านบึง
ให้ตามหาหนุ่มคนนี้เขาอยากเจอกันมากนะครับ